ท่านผู้ชมครับมีทหารพรานที่สามจังหวัดชายแดนใต้ นะฮะที่
ชื่อนายสลันยูชุมเอียดนะครับชื่อเล่นชื่อในงา
อายุสามสิบสี่ปีเนี่ยเขาก็ก่อเหตุใช้ปืน
เก้า มมยิงพ่อแท้
ของตัวเองบาดเจ็บสาหัสนะครับ
วานนี้ที่บ้านพักที่ตำบลดอนทราย
ควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะฮะ มีสภ.ควนขนุนได้รับแจ้งเหตุ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
คนเจ็บชื่อนายบุญธรรมนะฮะอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
ถูกยิงกระสุนเนี่ยเข้าแผ่นหลังไหล่ขวาไหล่ซ้าย
รวมสามแห่งด้วยกันเป็นปืนเก้ามมนะครับ
ตอนนี้อาการยังสาหัสนะฮะอาการยังไม่พ้นขีดอันตราย
คนก่อเหตุนายสรรยูนะครับอายุสามสิบสี่ปี
นี่ฮะลูกชายแท้ของคนเจ็บนะครับ
สรรยูนี่เขาเป็นทหารพรานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนทางภาคใต้
หลังก่อเหตุก็ เอาปืนเนี่ยที่ใช้ก่อเหตุยิงพ่อตัวเองเนี่ย
กระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่หลบหนีไปในความมืดนะฮะ
นี่ครับญาติของคนเจ็บบอกว่านายบุญธรรมเนี่ย
เขาเพิ่งกลับมาจากเอาหมูเข้าโรงเชือดแล้วก็ขนใส่กระบะ
ขับมาที่บ้านเพื่อเตรียมขายวันนี้นี่แหละนะ ค่ะ
มาถึงบ้านเมื่อวานนี้ตอนค่ำเจอลูกชาย
เดินพกปืนอยู่ที่เอวแล้วชักปืนรัวยิงใส่พ่อเลยสามนัด
ยังไม่ทราบสาเหตุ แต่ที่ผ่านมาพ่อลูกคู่นี้
เขาก็มีปัญหากันบ่อยตัวของคนก่อเหตุเองก็ทะเลาะคนในบ้านบ่อยนะฮะ
หรือว่าชาวบ้านในพื้นที่รอบบ้านตัวเองด้วย
มีประวัติเสพยาเสพติดด้วยชอบยิงปืนขู่ชาวบ้านด้วย
ได้โพสต์นี่ฮะ
คือเหมือนกับระบายความอัดอั้นต่างๆบอกสุดทนแบบนั้นแบบนี้ นะฮะ
เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะฮะ
จนเช้าวันนี้นายสรรยูเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจสพควนขนุน
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนเก้ามม ตรงกลางนะฮะนี่ขวามือนะนายสรัญยูนะครับ
คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็ ลงพื้นที่ไปเนี่ยแล้วก็พบว่า คือทางตัวของพ่อลูกคู่นี้เขาก็มีปัญหากันมานานแล้วนะครับ
ซึ่งตัวนายสลันยูเองก็อ้างนะ เขาบอกว่าที่ผ่านมาตัวเขาเนี่ยมีปัญหากับพ่อและแม่
เรื่องเลี้ยงหมู เป็นหมูของตัวเขาเองนั่นแหละ เขาก็อ้างว่าเขาเนี่ยเคยขอพ่อ ค่ะ
พ่อเนี่ยเลี้ยงหมูอยู่แล้วก็ขอหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากพ่ออยากจะเอามาเลี้ยงขยายพันธุ์เอง
จะได้สร้างเนื้อสร้างตัวแต่พ่อไม่ให้ เขาก็เป็นทหารที่ชายแดนใต้นะก็ทำงานเก็บเงิน
ได้เงินมาเก้าหมื่นบาทนะครับเป็นทหารพรานนะครับเก็บเงินมาเนี่ยนะ
จนไปซื้อหมูได้สองตัวตัวละสี่หมื่นห้าเขาสั่งหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากต่างประเทศ
ก็เลี้ยงขยายนะฮะขยายพันธุ์จนมีหมูเนี่ยเพิ่มเป็นเกือบสามสิบตัว มีหมูยี่สิบแปดตัว
ส่วนของพ่อกับแม่เขาเนี่ยมีหมูสี่สิบตัว อ่าอันนี้ทางสรัญยูเขาอ้างว่าอย่างนี้นะ อืม ค่ะ
ทีนี้เขาต้องไปเป็นทหารพรานที่ชายแดนใต้ใช่ไหม ไอ้หมูทั้งหมดของเขาเนี่ยเขาก็ฝากพ่อกับแม่ให้ช่วยเลี้ยง ค่ะ
พอวันหยุดเขาก็จะกลับมาบ้านแต่ระยะหลังเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาเกิดขึ้น
สลันยูเขาอ้างว่าค่าอาหารหมูเนี่ยมันสูงผิดปกติ เขารู้สึกว่าพ่อกับแม่เนี่ย อืม
เอาอาหารหมูของเขาเนี่ยที่ฝากเลี้ยงฝากซื้อเนี่ยเอาไปเลี้ยงหมูตัวเองด้วยหรือเปล่า
ก็ไปปรึกษากับป้า ชื่อป้าตุ๊กเป็นพี่สาวของแม่ ทุกคนก็หาว่าเขาเนี่ยคิดไปเองนะต่างนานา
มันก็เลยมีปัญหากับพ่อกับแม่เกิดขึ้นสุดท้ายพ่อกับแม่ของสลันยูตัดสินใจทำยังไงรู้ไหม

มีปัญหากับลูกชายสรรยูอยากเลี้ยงไป

พ่อกับแม่ไม่เลี้ยงแล้วนะแต่ทีนี้เนี่ยมันยังเหลือหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่หนึ่งคู่
พ่อกับแม่เขาเลิกเลี้ยงหมดนะ
ไม่รู้ว่าขายทงขายทิ้งหมดเลยหรือเปล่านะหลังจากมีปัญหากับลูกนะ
แต่สลันยูบอกว่ามันยังเหลืออยู่คู่หนึ่ง
ก่อนจะเกิดเหตุที่เขายิงพ่อเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตอนค่ำ
หมูของเขาสองตัวนี้ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอาหารมาสองวัน
เขาก็ไปติดต่อพ่อค้าเอางี้บอกพ่อค้าเนี่ยให้มาซื้อวัว
มีวัวอยู่เจ็ดตัวที่บ้านให้พ่อค้าเนี่ยเขาขายวัวให้ตัวหนึ่ง
เพื่อจะเอาเงินค่าขายวัวเนี่ยเอามาซื้ออาหารให้หมูของเขา

นี่วัววัวเห็นไหมอ่าปรากฏว่าพอวัวเนี่ยไม่ใช่ว่าวัวสิ
พอพ่อค้ามาถึงบ้าน พ่อไม่ยอมให้ขายวัว
อ้าวยังไงอะทีนี้แล้วหมูกินอะไรอะ
คือมีปัญหากันเรื่องหมูมาเจอเรื่องวัวอีกเขาก็โมโหพ่อไม่ยอมให้ขายวัว
เพื่อจะเอาเงินไปซื้ออาหารให้หมู
โมโหพ่อก็เลยเอาปืนเนี่ยไปยิงพ่อเลย
มันเป็นของผมไหม อืมอืมอืม แต่แกมาห้ามเรา ไม่ได้ห้ามไปบอกกับคนที่จะมาซื้อ ไม่ บอกไม่ ไม่ให้ซื้อ ว่าไม่ขาย อ๋อ ตอนนั้นมันก็เลยโมโหแสดงว่าโมโห หมายถึงว่ามันเก็บกดเลย แต่ที่ทำไปนี่คือมันมันโมโหมันชั่ววูบจริงๆใช่ไหม มันไม่ได้เจตนาอะไรเนาะ มันหลายครั้ง แล้วครั้ง ใช่ ว่า
แต่นี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะ คือต้องฟังลุงบุญธรรมกันด้วยนะ ค่ะ
แต่ตอนนี้แกสาหัสอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ตุ๊กนะที่สรรยูเขาอ้างว่าเขาไปปรึกษาป้าเนี่ยนะ
เรื่องมีปัญหากับพ่อเรื่องเลี้ยงหมูอะไรพวกนี้
หลานชายเนี่ยมีพฤติกรรมแปลก เวลากลับมาบ้านคุยกันไม่สู้หน้าสู้ตา
มีอาการเหมือนกับคลุมคลั่ง ชอบด่าพ่อกับแม่ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
พ่อกับแม่เนี่ยต้องหนีลูกชายมาอยู่ที่บ้านป้า
ยอมรับว่าที่ผ่านมาหลานชายเคยมาปรึกษา เรื่องพ่อกับแม่โกงเงินค่าเลี้ยงหมูค่าอาหารหมูหรือเปล่า
แต่ก็บอกหลานไปแล้วว่ามันไม่จริงไม่ใช่
ล้านมาละมัดแต่ว่า พูดไปก็พูดมาหกไปก็เวียนมา บางทีก็โรงเราไม่ได้เห็นมันนั่นว่ามันกิน
แต่ว่ากิริยากระยาบานอะไรกันปานนั้นเมื่อที่เราเล่นในทีวีนั่นแหละว่าเอาแต่ใจตัวเอง แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แหม เอาปืนไปยิงพ่อใช่ไหม ค่ะ

ลุงแกยังสาหัสอยู่นะครับ
แต่ว่าอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
แพทย์บอกไม่ได้ผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกนะฮะ

ตัวในงาเจ้าหน้าที่ก็ ตรวจสอบเรื่องของการใช้ยาเสพติดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นไว้ก่อนคือพยายามฆ่าผู้อื่นซึ่งเป็นบุพการี
แล้วก็ข้อหาเรื่องของอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
หรือบางทีอาจต้องดูเรื่องสภาพจิตใจเขาหน่อยนะ
คือทำงานเป็นทหารพรานที่ชายแดนใต้ก็มันก็คงเจอความเครียดเยอะ
บางทีสะสมมาแล้วกลับมาที่บ้านเนี่ยมันจะมันจะเป็นปัญหาสะสมหรือเปล่า